ส่วนเรื่องนี้ค่ะตำรวจเขาก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุวินทวงมีนบุรี
มีนักเรียนช่างขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
เหมือนกับขี่หนีกันมาไล่ทำร้ายกันมาค่ะ

เบรกไม่ทันเป็นทางลงสะพานพอดีพุ่งไปชน
คนที่ซ้อนท้ายเสียชีวิตเลย

การเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุจากการถูกคู่อริทำร้าย

กับคู่อริที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมามันไม่ได้
เพราะว่าขี่กันมาเหมือนกับมันห่างกันพอสมควรประมาณสักสามร้อยเมตร
ไม่ได้ไปจี้ท้ายรถหรือไม่ได้ไปอยู่ใกล้มาก

แต่ที่จะเอาผิดได้ก็คือเรื่องของการก่อเหตุทะเลาะวิวาส
คือหลังจากที่รถจักรยานยนต์คันแรกไปชนกับรถบรรทุก
แล้วก็ล้มลงเนี่ยนะคะคนซ้อนท้ายเสียชีวิต
แต่คนขี่ยังถูกวัยรุ่นสองคนที่ตามมาไปทำร้ายด้วยนะ
คือตามมาทัน ตามมาทันทำร้าย
คือไม่รู้ว่าคนซ้อนเสียชีวิตไปแล้วเห็นคนขี่ยังไม่ยังไม่สลบ

ก็เลยทำได้แค่แจ้งข้อหาในส่วนของการทำร้ายร่างกายครับ
บัณฑิตโสดามุกอายุหกสิบเจ็ดปีพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายวชิรวิทย์โสดามุกอายุ สิบเจ็ด
นักเรียนสถาบันวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปิอยู่ชั้นปีสองสาขาช่างยนต์
อย่างที่บอกว่าซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปชนกับรถกระบะที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นรถบรรทุกแก๊สนะคะ
บนถนนสุวินทวงมีนบุรีเมื่อวานนี้

โรงพยาบาลตำรวจไปกับครอบครัวรับศพลูกชาย
วันที่คุณพ่อไปที่จุดเกิดเหตุกอดศพลูกร้องไห้อะค่ะ

วันนี้นะคะเราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
เราส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียไป
บนพื้นถนนยังมีร่องรอยของคราบเลือดติดอยู่เลยอะค่ะ
ทางญาติยังไม่ได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหรือว่าประกอบพิธีกรรมอะไรนะคะ
คุณนัทพงศ์นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทรับส่งแก๊สที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับนายสุเชษอ่องจันทร์อายุห้าสิบสี่ค่ะรอปภที่นั่น
อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุก็คือประมาณสัก

ตอนนั้นเนี่ยรถกระบะบรรทุกแก๊สมาเต็มคันนะคะกำลังเปิดไฟเลี้ยว
เพื่อจะเลี้ยวเข้าบริษัทแห่งเนี้ยค่ะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยที่เป็นรอปภ.
กำลังยืนโบกรถให้อยู่ จู่จู่มีรถจักรยานยนต์ของนักเรียนอาชีวะ
ที่ขี่ไล่กันมาสองคันคันแรกเนี่ยผู้ตายเขาซ้อนท้ายอะนะคะ
เขาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสีขาวลักษณะการขี่กันมาสายไปสายมาทั้งสองคันเลย
คนขี่ก็พยายามหันไปมองข้างหลังหันไปมองจักรยานยนต์คู่อริที่ไล่ตามมา
เหมือนกับไม่ได้มองทางข้างหน้า หันไปมองพวงหลังอยู่อะค่ะครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนเลยพุ่งชนไฟท้ายด้านขวานะ
ของรถที่บรรทุกแก๊สอะ คนขับเนี่ยถลายไปห้าสิบเมตรได้
ส่วนคนซ้อนนายวชิรวิทย์ผู้ตายเนี่ยค่ะตกรถแล้วที่เสียชีวิตก็เพราะว่า
ร่างอัดไปกระแทกกับท้ายรถกระบะคันหน้า แล้วร่างก็ร่วงลงมากระแทกพื้น
แล้วก็นอนแน่นิ่งเสียชีวิตตรงนั้น หลังเกิดเหตุนะคะ
ทางคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้มาดูเพื่อนด้วยนะ
นำซ้ำเนี่ยก็พยายามลุกขึ้นมาประคองรถจักรยานยนต์เพื่อหนีต่อค่ะ
อืมแต่จังหวะนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์คู่อริที่ตามมาข้างหลัง
มาทันไงครับก็มาทำร้ายคนขี่รถจักรยานยนต์คันแรก
จนบาดเจ็บหลังจากนั้นก็หนีกันไปก็ทิ้งเพื่อนที่เสียชีวิต
นอนอยู่กับพื้นอย่างนั้นน่ะ อืม ทิ้งอยู่อย่างนั้นเลย
รถแก๊สเนี่ยมันรอเลี้ยวอยู่ รอเลี้ยวอยู่ รอเลี้ยวเข้าบริษัทเรา
ใช่จะเข้าบริษัทเราเดี๋ยวก็แต่ช่วงมันไวมากนะ
ไวมากคือคือผมเห็นอีกทีก็คือ ได้ยินเสียงว่าตุ้ม
แต่ก็รถรถมอไซค์นะมี มันก็ทลาไป ทลาไปนู่น
มีคนติดไปด้วยคนขับแต่คนซ้อนเนี่ยมันอยู่ตกอยู่หลังรถแก๊ส
คาดว่าเสียชีวิตแล้ว คาดว่าเสียชีวิตแล้ว แล้วพอรถมันถลายไปปุ๊บ
มันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งตามมา ตามมา เดี๋ยวมันก็ไอ้คนที่ขี่ถลายไปกับรถ
ก็ลุกขึ้นก็ ลุกขึ้นแล้วก็ ไอ้มอไซค์ตามมาก็ไปไล่ตี
ไล่ตีหมายถึงว่าที่มือมีมีดหรือไม้อันนี้ผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเพราะมันอยู่ไกลอยู่ทางนู้นประตูฝั่งนู้น ก็ไล่ตีกันถึงฟุตบาท
พอไล่ตีเสร็จไอ้นั่นหนีไปไอ้นี่ก็ขี่มอไซค์มาทุบรถตีรถเดี๋ยวก็ไป

มาดูเรื่องของการดำเนินคดีนะคะพันตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่า
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสนมีนบุรีได้เรียกตัวนักเรียนอาชีวะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มของผู้ตายไปให้ปากคำค่ะก็ทำให้รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้นะคะ
คือทางผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าสถาบันคู่อริ ครับ
แล้วก็ไปมีปากเสียงตะโกนด่ากัน ทำให้ฝั่งนักเรียนอาชีวะเจ้าถิ่นเขาไม่พอใจ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มของผู้ตายอะค่ะ แล้วก็ไล่ตามกันไป
แต่ว่ารถของผู้ตายกับรถของคู่อริที่ไล่ตามเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันพอสมควร
ประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยเมตร แล้วรถจักรยานยนต์ที่นายวัชิรวิทย์ซ้อนท้าย ครับ
ไปชนกับรถกระบะบรรทุกแก๊สคันข้างหน้าเป็นลักษณะของการประสบอุบัติเหตุเอง
กลุ่มนักเรียนคู่อริที่ตามมาคือยังไม่ได้ไปทะเลาะวิวาทอะไรด้วย
จากเหตุการณ์ต่อเนื่องแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้การดำเนินคดี
ก็ดำเนินคดีในส่วนของการทะเลาะวิวาทเพราะว่ารถของคู่อริที่ตามหลังมา
ก็มาทำร้ายเพื่อนของนายวัชิรวิทย์ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์จนได้รับบาดเจ็บ
แต่ตำรวจบอกว่าคือทั้งสองฝ่ายเขาก็มีอาวุธกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
มีมีดมีมีดทั้งคู่ก็เลยมีการดำเนินคดีฐานทะเลาะวิวาส
ทั้งสองกลุ่มโดนทั้งสองกลุ่มเลยส่วนการดำเนินคดีเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้นายวัชิรวิทย์ตายนั้น
ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานที่จะไปบ่งชี้ว่านักเรียนคู่อริที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
เป็นสาเหตุที่ทำให้นายวชิรวิทย์ถึงแก่ความตายตำรวจบอกแบบนี้
ก็เป็นอุบัติเหตุไป อ่าน้องน้องก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ ใช่
เพื่อนทิ้งเลยนะคะ ตายฟรีนะฮะ
ถึงเวลาไล่ตีกันอย่างเงี้ยนะถึงเวลาเนี่ยนี่ขนาดเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าตายไม่ตายเนี่ยมันเห็นเราร่วงอยู่ที่ถนนมันไปแล้ว